ก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม
ตอนนี้ขออนุญาตบอกเลยว่าตื่นเต้นมากไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อน
ถ้าเกิดผมเกิดพูดอะไรอึกอักหรือเกิดทำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยนะครับ
ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้โอกาสผมได้มีโอกาสมาชี้แจง
เกี่ยวกับเรื่องราวที่มีคนพาดพิงถึงคุณจ๋านะครับผม
ผมขอแนะนำตัวเองก่อนเลย ผมชื่อตุ๊ธนานันท์เอื้ออารักษ์ ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัวครับ
สำหรับประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นมาเนี่ย อืมมันเป็นเรื่องราวของตัวผมเองฮะ
แล้วที่มีกรณีไปเกี่ยวข้องถึงตัวของคุณจ๋าเนี่ย
ผมก็ต้องขอโทษคุณจ๋าแล้วก็ครอบครัวของคุณจ๋ามาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม
ผมกับคุณจ๋า คบหาดูใจกันจริงครับ
การที่คุณจ๋ายอมเปิดใจให้กับตัวผมเนี่ย ก็เพราะว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันมาก่อน
แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่รอบตัวผมเองเนี่ยต่างก็รู้ว่าผมกับทางฝ่ายหญิงมีปัญหากันมาเกือบสองปีแล้ว
ไม่ได้อยู่กินกันฉันสามีภรรยา แล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการหย่า
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็ได้มีการบอกเล่าทั้งหมดให้กับคุณจ๋ารับรู้แล้วก็รับทราบ
เพราะผมไม่เคยโกหกคุณจ๋า สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณจ๋ามั่นใจแล้วก็ยอมเปิดใจให้กับตัวผมเนี่ย
ก็เพราะว่าคุณจ๋าได้รับคำยืนยันจากปากของทางฝ่ายหญิงว่าเราสองคนไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันแล้วอยู่กันฉันเพื่อน
ต่างคนต่างใช้ชีวิตและต่างคนก็จะไปมีใครก็ได้
เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันเป็นความผิดของตัวผมเองครับ ก็อยากจะให้โทษมาที่ตัวผมนะฮะ
ไม่อยากจะให้โทษไปยังคนอื่น ผมไม่อยากให้คุณจ๋าได้รับ ข่าวอะไรแบบนี้เลยครับ
ผมเป็นคนเริ่มเข้าหาคุณจ๋าเอง คุณจ๋าไม่ได้แย่งของของใครอย่างแน่นอนฮะ
แล้วก็ ผมอยากจะขออนุญาตชี้แจงและเคลียร์ประเด็นเกี่ยวกับตัวผมเองด้วยนะครับ
ประเด็นแรกที่มีการบอกว่าผมชุบตัวอยู่กับทางฝ่ายหญิงเนี่ยผมขอยืนยันออกมาว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ
ผมหาเลี้ยงตัวเองแล้วก็ไม่เคยขอเงินทองจากใคร บริษัทที่ผมเปิดขึ้นมาก็เป็นเงินทุนของทางผมเองเป็นเงินเก็บของผม
แล้วยิ่งมีข่าวออกมาว่าผมถอนเงินออกจากบัญชีของทางฝ่ายหญิง เก้าแสน บาท เพื่อนำไปใช้จ่าย เป็นการส่วนตัวเนี่ย
เรื่องนี้มันผมอ่านแล้วผมยังตลกมากเลยครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องราวที่มันเป็นความจริง นะครับ
ผมไม่เคยทำอะไรแบบนั้น แล้วเรื่องนี้ก็สามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่นอนฮะ
สำหรับเรื่องที่มีคนเขียนบอกว่าคุณจ๋าเนี่ย มาอยู่กับผมเพื่อต้องการที่ให้ผมเลี้ยงดู
อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ตลกจริงๆนะครับ เพราะว่า คิดไปคิดมาคุณจ๋าเขาน่าจะมีรายได้มากกว่าผม
ซะอีกด้วยซ้ำครับผม อีกประเด็นหนึ่ง ก็คือ ข่าวลงเขียนบอกเอาไว้ว่าทางครอบครัวของฝ่ายหญิงเป็นทหาร
เรื่องจริงคือไม่ใช่ครับ แล้วการที่ข่าวเขียนลงไปแบบนั้นเนี่ยมันก็มีผล กระทบในในหลายๆด้านนะฮะ
ทำให้ผู้คนคาดเดากันไปต่างๆนานา แล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้น
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะขอให้เรื่องราวที่มันกระทบแล้วก็มีผลกับทางคุณจ๋าเนี่ย จบแต่เพียงเท่านี้ครับ
แล้วก็ผมหวังว่าเรื่องราวของผมกับทางฝ่ายหญิงเองนั้นก็จะจบลงแต่โดยดี แล้วเราสองคนก็จะสามารถที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะฮะ
ผมต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ ขอบคุณมากที่ให้ผมได้มีโอกาสออกมาเปิดเผยเรื่องราวและรายละเอียดในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
เรื่องนี้ขออนุญาตเรียนตามตรงว่าผม อยากทราบอยู่เหมือนกันครับไม่ทราบเลยจริงๆฮะ ได้กลับไป
เกี่ยวกับเรื่องนี้ผมขออนุญาตเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวก่อนนะครับ

อนุญาตจริงๆฮะ แบบสามีภรรยาจริงๆคือมีการจดทะเบียนหรือการแยกทางกัน
มีการเซ็นใบหย่ากันหรือยังคะ เอ่อเกี่ยวกับ

ในในในถ้อยความเมื่อสักครู่นี้นะครับผม

น้องจ๋าเครียดมากไหมคะ

ก็ต้องเครียดกันเป็นเรื่องปกตินะครับ
แต่ว่าเครียดก็ส่วนหนึ่งครับ

เพราะฉะนั้นเราจะผ่านมันไปได้ครับ

ยังจะคบกับจ๋าต่อ หรือไม่คบกันแล้วคะ

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ

ตกลงกันว่าเราจะ ลดระดับความสัมพันธ์

จนกว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับผม

ขออนุญาตเรียนตอบตามนี้นะครับว่าเอ่อ

มันเป็นความต้องการของตัวผมเองฮะ

คุณจ๋าได้รับผลกระทบจากข่าว

มันเป็นเรื่องที่คุณจ๋าไม่สมควรจะโดนเลย

แล้วผมก็ต้องเป็นคนออกมาปกป้องคุณจ๋าครับ

เรียกว่าคบหาดูใจกับคุณจ๋า
เหมือนอย่างที่เรียนแจ้งไปในคำแถลงแล้วครับผม
สัก ช่วงเวลาหนึ่งฮะ

เราไม่ได้อยู่กินกันฉันสามีภรรยาแล้วครับผม

เป็นเรื่องที่ต้องดำเนินกันไปตามนั้นอยู่แล้วครับผม

โทษมาที่ตัวผมดีกว่าครับอย่าไปโทษคุณจ๋าเลยครับคุณจ๋าไม่ได้ทำอะไรที่

แต่เรายืนยันใช่ไหมคะว่าทางฝ่ายหญิงคนเก่าของเราเนี่ย
เขารับทราบว่าเราคุยอยู่กับคุณจ๋าแล้วก็ยินยินยอมยอมรับตั้งแต่ทีแรกให้คบกัน

แล้วเราไม่แปลกใจเหรอคะ เรายืนยันแต่กับมีคลิปเสียงมีข่าวออกมาทางด้านนี้
คำถามนี้ผมขออนุญาตยังไม่ตอบณเวลานี้นะครับผม
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่จะต้องตอบแล้วเดี๋ยวก็ขออนุญาตมาถามกันอีกที
จากแถลงวันนี้แล้วคิดว่าเรื่องราวจะจบลงไหมคะหรือว่าจะต้องมีกลัวจะมีอะไรออกมาอีกไหมคะหรือยังไงบ้าง?
จากใจเลยนะครับผมก็อยากจะให้เรื่องราวมันจบ แต่โดยดีครับ
แต่ถ้าเกิด มันยังไม่จบก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
เป็นเซเลบ ว่าเขาคือใครอะไรยังไงเออ จะเอาหน้าไปเดินตลาดหรือยัง
คำถามที่ดีจังเลยฮะ เออ คุณค่านะคะ เออมีคนชม เออผมก็คงใช้ชีวิตต่อไปเหมือนเดิมครับ
มันมีผลกระทบอะไรกับตัวเราหรือธุรกิจของเราไหมอะคะเพราะว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นการ ภาพลักษณ์ต่างๆ
เกี่ยวกับตัวผมเองเนี่ยแม่ผมผมไม่ทราบว่าจะมีผลกระทบอะไรเหมือนกัน
ส่วนเกี่ยวกับตัวธุรกิจที่ทำเนี่ย ขออนุญาตยังไม่ตอบได้ไหมครับ
เรื่องนี้มันเป็นความผิดของตัวผมเองนะฮะแล้วก็ในรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยผมขอเก็บไว้ก่อน
ถ้าเกิดถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องตอบ เดี๋ยวผมจะออกมาตอบต่อ
เหมือนเป็นการทำให้คนมองว่าทางพี่จ๋าเป็นมือที่สามอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงผมถึงบอกว่ามันเป็นความผิดของตัวผมเองฮะอันนี้

ตอนนี้จ๋าถูกด่าว่าไป แย่งสามี คนอื่นเขาอะ ค่ะตอนนี้ แย่ง สามี คน อื่น
ขอโทษครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกฮะ มัน

อันนี้ผมไม่ทราบครับ ไม่ทราบ อันนี้ก็เป็น
ต่อไปเดี๋ยวจะชวนมาค่ะ อันนี้จะมีการฟ้องร้องหรือว่าแจ้งความดำเนินคดีอะไรไหมครับ เดี๋ยว จะชวนมา เยอะ เอาคำคำถามนี้ขอ อนุญาตไม่

ไอ้นั่ง นั่งหรือ